ได้ได้ไปส่งให้เดี๋ยวนี้เลยโอเคค่ะถึงที่หมายแน่นอนขอบคุณค่ะ
แม่คุณเดี๋ยวเตรียมส่งนะบ่ายนี้ที่ลบบุรีช่วงนี้แรงมากเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจอกันอีกแล้วในรู้ก่อนร้อนหนาวยามเช้า
ช่วงนี้ยุ่งมากค่ะเพราะว่าหลายพื้นที่มีภาวะภัยแรงนะคะ
ธุรกิจกิจการน้ำช่วงนี้ก็อาจจะเฟื่องฟูหน่อยแต่คุณผู้ชมสงสัยใช่ไหมว่า
นี่มันหน้าฝนแล้วทำไมยังแรงอยู่แหมภาวะภัยแรงมันก็เกิดขึ้นแบบนี้
แล้วก็ส่งผลกระทบยาวนานนะคะแต่ก็ยังพอใจชื้นเพราะว่าวันนี้
แล้วก็ช่วงระยะนี้จะมีฝนตกลงมากันต่อเนื่องด้วยนะคะ
ตรวจสอบจากแผนที่ดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยากันค่ะ
จะเห็นกลุ่มเมฆขึ้นประปรายตามบริเวณต่างของประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นตอนบนตอนกลางบ้างรวมไปถึงตอนใต้ด้วยนะคะ
ปัจจัยหลักวันนี้เราตรวจสอบจากกระแสลมกันก่อนนะคะ
ก็ยังคงมีลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเอาความชื้นจาก
อันดามันนั้นพาดผ่านมาทางตอนล่างของประเทศเพราะฉะนั้นจะทำให้ภาคใต้เนี่ยนะคะมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อยโดยเฉพาะในช่วงบ่ายช่วงเย็นแล้วก็ไปจนถึงตลอดสัปดาห์ด้วยเพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมดูกลุ่มฝนกันดีกว่านะคะ
จะได้เห็นภาพชัดเจนกันมากขึ้นบริเวณภาคใต้ทั้งแถบนี้
จะเจอผลกระทบนะคะจากฝนฟ้าขนองรวมไปถึงภาคตะวันออก
ภาคอีสานรวมไปถึงภาคเหนือตอนบนแล้วก็แถบภาคตะวันตกด้วยเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะช่วงเย็นนี้จนไปถึงท้ายสัปดาห์นะคะ
จะมีโอกาสเกิดฝนได้มากหน่อยส่วนเรื่องของอุณหภูมิความร้อน
ก็ยังคงร้อนอยู่พอสมควรนะคะเพราะว่ายังคงมีปัจจัย
เรื่องความร้อนเกิดขึ้นแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยค่ะ
ตัวเลขก็ไม่ได้โดดไปมากจนถึงขั้นแต่สี่สิบองศานะคะ
อยู่ที่ประมาณสามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ด
กรุงเทพมหานครร้อนหน่อยนะคะสงสัยจะมีสาวฮอตเยอะนะคะ
อยู่ที่ประมาณสามสิบแปดองศาเซลเซียสตรวจสอบสภาพอากาศ
ภาพรวมของประเทศไทยกันหน่อยดีกว่านะคะภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะ
มีฝนฟ้าขนองและลมกระโชกแรงร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ
อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดนะคะยาวไปตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย
การน่าจะประมาณสี่สิบสององศาเซลเซียสส่วนภาคอีสานนั้นอากาศร้อน
และมีฝนฟ้าขนองเช่นกันเกิดขึ้นได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ
อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางค่ะ
อากาศร้อนมีฝนฟ้าขนองไม่แพ้กันนะคะระวังกันหน่อยแถวจังหวัดสุพรรณบุรีราชบุรีกาญจนบุรีด้วย
ส่วนภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าขนองก็เกิดขึ้นร้อยละสี่สิบของพื้นที่
คลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตรส่วนภาคใต้ต้องระวังกันนะคะ
ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันเพราะว่ามีฝนเกิดขึ้นร้อยละสี่สิบถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
คลื่นนั้นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร กรุงเทพมหานครเฝ้าระวังทั้งฝนและอากาศร้อนนะคะ
ที่จะเกิดขึ้นประปรายกันค่ะและตอนเย็นกลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันใหม่
ฉันไปดูกิจการน้ำก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วค่ะกำลังไปเนี่ยรถไปแล้วค่ะเมื่อกี้เองโอเคค่ะโอ๊ยอะไร